ก็คงร้อนแรงในเรื่องของบัตรเลือกตั้งนะคุณนะ
ออกมาสองสามวันนี้โอ้ยร้อนแรง
ถึงขนาดพักการเมืองบอกการตัดโลโก้ตัดชื่อพักออก
สำหรับบัตรเลือกตั้งที่อาจจะส่งไปให้เลือกตั้งนอกราชนาจักรเนี่ยนะครับ
เป็นบัตรที่น่าอายเขาบอกแบบนี้นะ
พรรคการเมืองเขาโจมตีมาแต่ทีนี้กรกตก็มีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับ
โดยนายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือกรกต พูดถึงเรื่องอื่นก่อน
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของบัตรเลือกตั้ง
คือได้พูดถึงเรื่องของปฏิทินการจัดการเลือกตั้ง
ไทม์ไลน์ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการประกาศพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นอำนาจของคอรมอที่จะประกาศวันที่ สอง มกราคม สองพันห้า
คือนับตั้งแต่วันนี้นะคุณต้องจับตามองเรื่องการเมือง
ถ้าวันนี้นะครับกฎหมายลูกการเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้ใช่ไหม ค่ะ

การประกาศพระราชกฤษฎีกา สอง มกราคม หกสอง

กรกตก็ต้องประกาศวันเลือกตั้งและการรับสมัครวันเลือกตั้ง
โดยกรกตจะประกาศวันที่ สี่ มกราคม
เพื่อให้มีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ส่วนสมงสมัครรับเลือกตั้งก็สมัครกัน สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคมอะไรประมาณ
โดยผู้สมัครในจังหวัดต่างสามารถสมัครได้ที่
สถานที่ที่ผอกรกตของจังหวัดกำหนด
แต่หากในวันที่สองมกราคมยังไม่มีการประกาศพระราชกฤษฎีกา
ยังสามารถรอได้จนถึงวันที่ สี่ มกราคม
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะทำให้มีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ได้ทัน
เพราะกรกตต้องมีกระบวนการต่างให้ดำเนินการ
ดังนั้นสิ่งที่จะยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้น
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หรือไม่
นั่นก็คือการประกาศพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง
ถ้าประกาศภายในวันที่ สี่ มกราคมนี้
ส่วนรูปแบบของบัตรเลือกตั้งนั้น อยากฟังเรื่องนี้ไหม
สำนักงานเตรียมเสนอให้กรกตลงมติเลือกรูปแบบที่สำนักงานเสนอ
โดยนอกจากบัตรเลือกตั้งที่มีแต่หมายเลขแล้ว
ยังมีรูปแบบที่มีพักและโลโก้พักด้วย
ซึ่งหากเลือกรูปแบบนี้จะต้องจัดพิมพ์ทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ แบบ
เพื่อใช้กับ สามร้อยห้าสิบ เขต
เพราะตอนนี้ดันเป็นแบบการใช้แบบคนละเบอร์ ต่างเขตต่างเบอร์อะไรนะนะครับ
ก็ต้องพิมพ์ สามร้อยห้าสิบ แบบ สามร้อยห้าสิบ เขต
โดยจากการหาบรือกับโรงพิมพ์ที่มีมาตรฐานและคำนึงถึงความปลอดภัย
สามารถจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งได้
คาดว่าจะพิมพ์ ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า ล้านใบได้ทันตามกำหนดเวลาถ้าเลือกแบบนี้
และหากใช้รูปแบบบัตรเลือกตั้งเช่นนี้
ว่าบัตรเลือกตั้งจะมีความยาวประมาณสองฟุต
โดยกรกตประเมินจากจำนวนผู้สมัครที่คิดว่าจะมากที่สุด หกสิบ คนต่อเขตครับ
รองเลขาธิการกรกตระบุอีกนะครับว่ารูปแบบบัตรเลือกตั้งทั้งหมด
กรกตไม่ได้คิดเองเออเองแต่อยู่ในกรอบของกฎหมาย
ทั้งนี้ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ กกตนัดหาบรือกับพักการเมือง
หากพรรคการเมืองทั้งหมดสามารถตกลงกันได้
ว่าจะใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศก็สามารถทำได้อยู่
ซึ่งกรณีที่พักส่งไม่ครบทุกเขต
จะมีบางเขตที่ช่องลงคะแนนเว้นว่างเอาไว้
ซึ่งจะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนได้นะครับ
ก็สรุปแล้วบอกว่าดูได้นะฮะรอพิจารณาได้ก่อน
ว่าจะมีบัตรเลือกตั้งแบบไหนจะบัตรโหล
บัตรโหลหรือจะบัตรที่มีการ แบ่ง เขตแบ่งเบอร์อะไรแบบนี้นะฮะ

แต่ถ้าส่งไปต่างประเทศเลือกตั้งนอกราชนาจักรเนี่ย
จริงก็ส่งทันนะแต่เผื่อฉุกเฉินว่าบัตรมันมีปัญหา
แล้วเดี๋ยวจะจัดพิมพ์ไม่ทันก็ต้องเตรียมบัตรโหลเผื่อไว้ก่อน
ช่วงนี้เรื่องการเมืองเราก็นำมานำเสนอให้คุณผู้ชม
เพราะว่ามันก็เป็นช่วงใกล้วันเลือกตั้งที่จะมาถึง

ประชาชนอย่างเราก็ต้องศึกษาแหละว่าบัตรมันจะหน้าตาเป็นยังไง
เรื่องประเด็นเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยทีมข่าวการเมือง
โอ้ก็ ตั้งใจเตรียมข้อมูลกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ใช่ฮะครับ